เมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการนำตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุเด็กที่ก่อเหตุคนนี้เนี่ยนะคะไปที่ศาล ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ครับ ฮะ
รวมถึงเมื่อวานนี้ค่ะทางศาลเองก็ให้ส่งตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีเนี่ย
ส่งไปควบคุมตัวในสถานพินิษฐ์
แล้วก็ให้ทางสถานพินิจตรวจสอบสภาพจิตใจ
หลังจากที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ช่วงสักประมาณสิบเอ็ดโมงยี่สิบสามนาทีเนี่ย
ตำรวจก็คุมตัวผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีจังหวะนี้เนี่ยแหละค่ะ
ที่ออกมาจากสนปทุมวัน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กรมสุขภาพจิตเนี่ยเดินประกบด้วย
อันนี้เป็นจังหวะที่ผู้ก่อเหตุออกมานะคะ
ใส่เสื้อคุมสีน้ำเงินใส่ฮูตใส่แว่นตากางเกงสีน้ำตาล
รองเท้าสีดำใส่แมส แล้วก็ขึ้นรถกระบะของเจ้าหน้าที่
ไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง
เพื่อที่จะยื่นไต่สวนการจับกลุ่มแล้วก็ยื่นผัดร้องการฝากขัง

ระบุว่าควรนำตัวผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ เนี่ยไปสถาบันกัลยาราชนครินทร์
เพื่อทำการตรวจบำบัดรักษา
เบื้องต้นเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าได้แจ้งห้าข้อหา

มีทั้งเกี่ยวกับข้อหาการฆ่าแล้วก็เกี่ยวกับปืนค่ะ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนสองพยายามฆ่า
แล้วก็สามคือมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
และ ห้า ก็คือยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
หลังจากนั้นเนี่ยศาลเยาวชนและครอบครัวกลางก็ได้พิจารณา
เห็นว่าผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ได้กระทำผิดจริง

ไม่ได้นำแพทย์ผู้ทำความเห็นมาให้ศาลได้สอบถามหรือไต่สวน
ว่าผู้ต้องหามีอาการป่วยทางจิตจริง
ดังนั้นจึงยังไม่ยุติว่าผู้ต้องหามีอาการป่วยทางจิตเวช

เพราะฉะนั้นคุณหมอก็ยังไม่ได้ยืนยันว่าป่วยทางจิตเวท
แต่การกระทำนี้อาจจะเป็นภัยร้ายแรงต่อคนอื่น
ดังนั้นศาลก็เลยเห็นควรว่าส่งตัวไปควบคุมไว้ที่สถานพินิษฐ์

และให้ทางสถานพินิษฐ์ดำเนินการตรวจสอบสภาพจิตใจ
โดยในช่วงที่สารไต่สวนเนี่ย
ผู้ปกครองของเด็กคนนี้ก็ไปที่ศาลนะคะ
แต่ว่าผู้ปกครองไม่ได้มีการยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ